กรณีชายหนุ่มคนนึงนะคะเป็นพนักงานร้านกาแฟในห้างสรรพสินค้า
หัดใหญ่สงขลาแล้วก็ไปเตือนพนักงานสาวในร้านเดียวกัน
อย่าคุยโทรศัพท์นานช่วงเวลาทำงานเดี๋ยวพนักงานคนอื่น
เดือดร้อนไปหมดพนักงานหญิงคนนี้ไม่พอใจ
บอกแฟนนุ่มของตัวเองก็เลยมีการนัดแนะว่าขอเคลียร์
สุดท้ายพอไปเคลียร์กันไม่ทันได้พูดพร่ำทำเพลง
แฟนนุ่มของพนักงานหญิงคนนี้ยิงใส่เลยนะคะ
ยิงใส่พนักงานชายที่ไปเตือนจนเขาบาดเจ็บสาหัส

ได้มีการขออนุมัติศาลออกหมายจับคนก่อเหตุเรียบร้อยแล้วค่ะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายสุเมษวัฒนพรมอายุยี่สิบห้าปีค่ะ

ถูกยิงตอนแรกบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านในซอยจันทสุวรรณอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
สารจังหวัดสงขลาอนุมัติออกหมายจับแล้วนะคะคนก่อเหตุนะคะ
นายชนะกิจมหาวงอายุยี่สิบสองปี
ตอนแรกเนี่ยสารอนุมัติออกหมายจับข้อหาพยายามฆ่า
เพราะว่านายสุเมฆยังบาดเจ็บสาหัสอยู่
แต่ว่าตอนนี้เสียชีวิตแล้ว
ทางตำรวจก็จะแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเพิ่มเติมนะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างตามตัวค่ะ
หาตัวคนก่อเหตุอยู่ค่ะออกหมายจับมาเรียบร้อย
เพื่อนของผู้ตายและเพื่อนของแฟนสาวมือปืน
รับว่าสาเหตุมันคือเรื่องนี้แหละ

ก็คือเรื่องที่ผู้ตายไปเตือนไม่ให้คุยโทรศัพท์ในที่ทำงานนะคะ
เรื่องคุยโทรศัพท์อะจริงไหม จริงพี่เขามีปัญหากันแค่
ผ่านกันแบบนี้เหมือนพี่คุยกับหนูเนี่ยพี่คนนี้ก็พูดสวนขึ้นมาเลยนะนึกออกไหม ว่ามึงจะคุยโทรศัพท์อะไรนักหนา
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะญาติและแฟนของผู้ตายไปรับศพ
นายสุเมฆจากโรงพยาบาลหัดใหญ่ไปบำเพ็ญกุศลที่วัดโคกสมานคุณ
จะมีพิธีชาปนกิจศพในวันอังคารที่เจ็ดมกราคม
แฟนสาวของผู้ตายค่ะนางสาวปนัดดารหัสอายุ
บอกว่าชนวนเหตุมันเรื่องเล็กน้อยจริงเป็นเรื่องในที่ทำงานของผู้ตาย
ก็อย่างที่เล่าไปนี่แหละค่ะที่ร้านกาแฟเปิดอยู่ในห้างสรรพสินค้า
ผู้ตายไปเตือนเพื่อนร่วมงานหญิงว่าใช้โทรศัพท์นาน
ช่วงเวลาทำงานมันไม่เหมาะนะเดี๋ยวจะโดนลงโทษกันหมดทั้งร้าน
แต่ผู้หญิงคนนี้พนักงานหญิงคนนี้ไปฟ้องแฟนตัวเอง
มีอยู่วันหนึ่งนะคะช่วงที่กำลังพูดจาตักเตือนกันอยู่เนี่ยค่ะ
แฟนนุ่มของพนักงานสาวได้ยินผ่านทางโทรศัพท์พอดีนะคะ
ตั้งแต่ยี่สิบสองธันวาคมแล้วเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ผู้ตายไปเตือนแฟนสาวเขาอะนะเขาก็ไม่พอใจ
สามสิบเอ็ดธันวาคมนายสุเมฆผู้ตายก็ทักไปหาตัวมือปืนคนก่อเหตุนะคะ
บอกว่าไหนที่ตกลงกันไว้มาหรือยังเคลียร์จะได้จบเหมือนกับนัดเคลียร์กัน
หนึ่งมกราคมก็นัดไปหาที่บ้านของผู้ตายอะค่ะไปหาที่บ้านของนายสุเมธ
พอนายสุเมฆเปิดประตูปุ๊บยังไม่ทันพูดอะไรเลยอะถูกยิงใส่ทันทีอะค่ะ
บาดเจ็บสาหัสและสุดท้ายเสียชีวิต
ก็บอกว่าถึงแล้วอยู่หน้าบ้านแล้ว
นางสาวปนัดดาที่เป็นแฟนสาวของผู้ตายเนี่ยนะ
บอกว่าจริงแล้วเธอ
กับแฟนสาวของมือปืนที่เป็นพนักงานหญิงในร้านกาแฟค่ะ

อยากบอกคนก่อเหตุว่าทำไมต้องทำขนาดนี้
ส่วนญาติของผู้ตายบอกว่ามันเรื่องแค่นิดเดียวอะ
ไม่น่าจะมายิงกันตายแบบนี้เลย
ซึ่งสิ่งที่ผู้ตายเตือนไปก็เตือนด้วยความหวังดีว่า
อย่าใช้โทรศัพท์นานในช่วงเวลาทำงานซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ถูกต้อง
เนี่ยค่ะก็เหตุผลแค่นี้เลยว่าไปเตือนเรื่องของการคุยโทรศัพท์
ก็ยังจับตัวไม่ได้นะคะคนก่อเหตุนายชนะกิจมหาวงอายุ๒๓
เรื่องแค่นี้นะต้องทำให้คนคนหนึ่งต้องตายไปนะ